อย่าเพิ่งหงุดหงิดจะพาคุณไปทำบุญทอดผ้าป่าทุเรียนมหากุศล
จันทบุรีเขาจัดงานบุญอะรีบไปกันเลย
นี่งานบุญนะทอดผ้าป่า
เราเคยได้ยินอยู่บ่อยทอดผ้าป่าสร้างวัดสร้างเจดีก็ว่าไป

แล้วทุเรียนมาเป็นลูกมาเป็นกองพะเนินเทินทึก
จัดกันที่หอประชุมอำเภอนายายอำจังหวัดจันทบุรีนะคะ
งานนี้มีนายอำเภอเป็นประธานในพิธี
ค่ะก็จัดถวายพระป่าทุเรียนพระป่าที่มีเนี่ยเอามาเนี่ยก็หลายสายพันธุ์
หมอนทองชะนีพวงมณีก้านยาวรวมแล้วสามร้อยเก้าลูก
น้ำหนักรวมแปดร้อยเก้าสิบแปดกิโลกรัม
ครับ อ่า อะลองให้ข้อมูลคุณผู้ชมแล้วนะ เผื่อใครอยากรู้นะ
ถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้เพราะในปีนี้เนี่ยนะคะ
ทุเรียนในเขตพื้นที่นายายอามหลายตำบลทุเรียนเริ่มหมดตามฤดูกาล
ทุเรียนก็เลยมีไม่เยอะแถมยังมีราคาที่สูงมากด้วย
เขาก็เลยมีการจัดประมูลทุเรียนขึ้นมานะคะทั้งหมดเนี่ยเริ่มต้นที่ราคา เจ็ดหมื่น บาทนะคะ
มีผู้ที่เข้าร่วมประมูลทั้งหมดสามท่านอะมีใครบ้าง
คนแรกคุณหนึ่งฤทัยเจนจัดการ คนที่สองคุณอภิรมย์ปุยามี
และคนที่สามคือคุณพนพินิษกิจนะคะ
คุณพนอนะ ค่ะผู้ที่ชนะการประมูลนั่นก็คือประมูลไปที่ แปดหมื่นแปด
บาท คุณหนึ่งฤทัยเจนจัดการค่ะ

ทั้งหมดทั้งหมด เออ อ๋อนึกว่าลูกเดียว
ที่เขาประมูลไปเนี่ยเพราะว่าส่วนตัวเขาก็ทำธุรกิจรับซื้อทุเรียนด้วย
พอทำพิธีทอดผ้าป่าเสร็จประมวลเสร็จสิ้นนะทางอำเภอก็
จะนำไปช่วยผู้ด้อยโอกาส

เอารายได้ไปช่วยผู้ติดเตียงเป็นผู้ป่วย
หรือว่าคนที่เผชิญกับเหตุภัยพิบัติต่าง

เพราะว่างบประมาณของอำเภอนายายอามนั้นมีไม่พอ
นะคะก็เลยจะต้องอะจัดบุญจัดผ้าป่าขึ้นมา

โมทนาสาธุนะคะ แล้วคือ

เพื่อจะนำรายได้ไปช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสในชุมชน
เพราะว่าเงินของรัฐบาลงบประมาณของทางภาครัฐเขาไม่พอ
อันนี้ก็สะท้อนปัญหาเหมือนกันนะ
แต่ก็เห็นแบบนี้ก็โอเคอนุโมทนาสาธุด้วยค่ะ